แม้ว่าจะเป็นข่าวดีนะคะแต่ก็แน่นอนเลยว่าประมาทไม่ได้เด็ดขาด
เพราะฉะนั้นต้องพูดคุยกับทั้งสองท่านในช่วงของครอบครัวบัวหลวง
อัปเดตสถานะแล้วก็สภาวะเศรษฐกิจการลงทุนกันหน่อยค่ะ
พูดคุยกับคุณเสริมศักดิ์วงสิทธิโชค ผู้อำนวยการส่วนงานค้าตราสารหนี้และหน่วยลงทุนหลักทรัพย์บัวหลวง
เมื่อวานนี้เองตลาดหุ้นไทยก็ปรับตัวขึ้นเล็กน้อยนะครับแต่ต้องเรียนว่าสัปดาห์ที่ผ่านมานี่เองเนี่ยก็มีความผันผวนเลยทีเดียวสำหรับตลาดหุ้นไทยนะครับ
หลังจากขึ้นไป หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบ กว่าจุดก็มีการปรับพักฐานลงมานะครับโดยที่เมื่อวานนี้เองก็นำมาโดยกลุ่มพลังงานหลังจากที่ตัวน้ำมันเองเนี่ยนะครับก็ปรับขึ้นมานะครับเกินกว่า สี่สิบ เหรียญนะครับ เหรียญต่อบาร์เรลได้นะครับ
ปรับดอกเบี้ยลงครั้งนี้ก็เป็นครั้งแรกในรอบหกปีของอังกฤษนะครับแล้วก็แต่ว่าก็เป็นไปตามคาดของ นักวิเคราะห์นะครับพี่หนิงครับในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยถ้าเราเห็นตลาดหุ้นไทยหรือตลาดหุ้นโดยรวมของต่างประเทศเนี่ย โอ้โหผันผวนเหมือนกันนะครับอย่างนี้เนี่ยสำหรับการลงทุนหลายคนเนี่ยอยากจะลงทุนผ่านกองทุนใช่ค่ะของนักวิเคราะห์ทั่วๆไป ค่ะ รวมอยากจะออมระยะยาว
บางคนมีความกังวล อ่ามีความกังวลว่าเฮ้ยโอ้โหตลาดหุ้นช่วงดีๆก็ดีนะ อ่า เข้าผิด จังหวะก็ยุ่ง เหมือนกันเออบางทีระยะสั้นนี่โอ้โหผันผวนมากเลยอย่างนี้ทำยังไงดีครับพี่หนิงครับ อืม อืม เข้าผิดจังหวะนี่ก็ยุ่งเหมือน กันใช่ คือที่เราคุยกันหลายๆสัปดาห์เนี่ยอยากจะบอกว่า จริงๆเนี่ยการเริ่มลงทุนเนี่ยมันก็คือต้องทำการบ้านแต่ ว่า ถ้าไม่มีเวลาทำการบ้านเนี่ยแล้วแบบไม่มีเวลาดูจริงๆคือเราเป็นมนุษย์เงินเดือนนั่งทำงานอยู่ในออฟฟิศอะไรอย่างเงี้ย ครับ อ่า ครับ
หุ้นเป็นแบบว่าตัว ตัวตัวอย่างเงี้ย ค่ะ ใช่ มัน ใช่ เยอะ มาก ใช่ค่ะเพราะ ฉะนั้นเนี่ยก็แนะนำให้ลงทุนในกองทุนรวม ใช่ ออมออมในกองทุนรวมเนี่ยมันมีทั้งหุ้นมีทั้งตราสารหนี้มีทั้งพันธบัตรมีทุกอย่างอืมตัว ตัวแล้วโอ้โห แต่ละวันนี่โฟ ลข่าวนี่ มาโอ้โห มีเดี๋ยวบวก เดี๋ยวลบเดี๋ยวบวกเดี๋ยวลบ อ่า ออมในกองทุนรวมไปครับ
ซึ่งดรชาลส์ลิสเนี่ย ดรนิเวศก็เคยเอามาเกริ่นพูดในบทความ
ก็อยากจะเอามาพูดให้ฟังนิดนึงเป็นเคล็ดที่ไม่ลับ
เป็นเกล็ด เป็นเกล็ดดีกว่าค่ะที่ไม่รับสำหรับการลงทุนให้ประสบความสำเร็จ
เอาไปปรับใช้กับการลงทุนด้วยตัวเองหรือกองทุนในลงลงทุนในกองทุนรวมได้ ก็ได้เช่นเดียวกัน
อย่างแรกเลยเนี่ยอันนี้เด็ดมากก็คือว่าจริงแล้วเนี่ยต้องรู้ก่อนเนี่ยว่า
บางคนนี่บอกว่าโอ้โหเพิ่งอายุน้อยอยู่อย่าเพิ่งออมเลย
คือถ้าเราเนี่ยคาดหวังกับการลงทุนในตราสารใดอย่างเช่นหุ้น
เอาง่ายจริงมันสักสิบเปอร์เซ็นต์สักสิบเปอร์เซ็นต์ในช่วงที่ผ่าน
มาเนี่ยเราบอกว่าอะสัก สิบเปอร์เซ็นต์ต่อปีในช่วงที่ผ่านมา เราก็คิดเลยว่าอะเราจะลงสัก สิบเปอร์เซ็นต์เอามา หาร เจ็ดสิบสอง ได้ เจ็ดจุดสอง ปี อ่า เจ็ดจุดสองปี
แปลว่าอะไรสมมุติว่าเราลงทุนไปด้วยเงินหนึ่งล้านบาท ใน เจ็ดจุดสอง ปีข้างหน้าเนี่ยเราจะได้เงินอีกเท่าตัวเป็นสองล้าน
ใช่อันนั้นก็ อันนั้นก็อาจจะนานนิดนึง เจ็ดสิบสองปี
เหรนบวชนะฮะยังไม่ทบต้นเลย
แต่จริงๆพลังของการทบต้นนะคะ มันแบบมันมีทรงพลังมากดูคิดดูเจ็ด เจ็ดแค่เจ็ดปีเนี่ยเงินจากล้านหนึ่ง
เงินสองล้านได้เพราะฉะนั้นเขาถึงได้บอกว่าออมก่อนรวยก่อน

หลายที ใช่แล้วอย่างที่สองก็คือว่าข้อสองเนี่ยก็คือว่าจริงๆเนี่ยรัฐบาลเนี่ยเขาช่วยเหลือเราเยอะมากนะคะ
ในการแบบว่าสนับสนุนให้เราเกิดการออม
คือไม่มีประเทศไหนที่ใจดีเท่านี้ว่าเออมากระตุ้นให้เราออมมากขึ้น
อเมริกาหรือทางยุโรปเนี่ยเขาออมเป็นแบบอยู่ในแบบว่า

ก็คือว่าพวกแล้วก็กองทุนสำรองเลี้ยงชีพอะไรพวกนี้
ซึ่งมันมีสิทธิประโยชน์ทางภาษี
ก็คือเอาค่าซื้อมาลดหย่อนภาษีได้
ใช่ซึ่งตรงนี้เนี่ยรัฐบาลอยากให้เราออม

ก็คือว่าพอมีเห็นเงินเอ้ยกำไรเดี๋ยวขอขายละ
เพราะงั้นนี่ก็คือเป็นการบังคับไกลให้ลงทุนระยะยาว

ใช่ค่ะเพราะอย่างนี้อย่างข้อตะกี้ที่เราบอกว่าลงทุนล้านหนึ่ง เจ็ดจุดสอง ปี

โห ตื่นเต้นเหรอคะ ตื่นเต้นกำไรเป็นร้อยเปอร์

นะคะก็คือว่าการที่กระจายการลงทุน
ก็คือว่าเขาก็ที่บอกว่า
เรามีเงินร้อยบาทเราคงไม่เอาไปลงทุนในหุ้นอย่างเดียวร้อยบาท

ใช่ก็คืออาจจะมีเอาไปลงทุนในตราสารหนี้
แต่อันนี้ขึ้นทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยขึ้นอยู่กับการยอมรับความเสี่ยง

คนที่รับความเสี่ยงได้มากก็ไปตราสารทุน

แทบจะทั้งหมดเลยอยู่ในตราสารทางด้านทุน

เพราะเรารู้อยู่แล้วว่าตลาดตราสารทุนเนี่ยมันให้ผลตอบแทนที่ดี
แล้วข้อสี่ก็
จริงแล้วเราต้องหมั่นคอยดูแลมันนะคะ
ว่าจริงแล้วเราปรับพอร์ตอยู่เรื่อย
พอเราบอกว่าเราอยากจะลงตราสารหนี้สิบเปอร์เซ็นต์หุ้นกี่สิบเปอร์เซ็นต์เนี่ย
พอถึงปลายปีปุ๊บเนี่ยเราต้องมาดูเหมือนต้นไม้ค่ะ
เวลาพร้อมได้น้ำปุ๊บมันมีกิ่งมีใบอะไรเล็ด

มั่นในการลงทุนอย่าไปหวั่นไหวระหว่างทาง
นี่ไงฮะอันนี้คือสำคัญคือว่าหลายคนบอกอยากจะลงทุนระยะยาว
แต่บางทีว่าขึ้นมาแรง

กลายเป็นว่าเราเสียโอกาสในการที่ลงทุนระยะยาวของเรา
นะครับแล้วก็มียึดมั่นอยู่กับแผนที่เราคาดว่าดีไว้อย่างต่อเนื่อง
แล้วก็อย่าลืมว่าถ้าผิดเราต้องยอมรับผิด
ก็คือต้องยอมเปลี่ยนแผนใหม่ในการที่ว่า
ไอ้ที่เราตั้งว่าเราอยากจะลงทุนได้ผลตอบแทนหลายสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยมันใช่ไหม
กับการลงทุนประเภทที่เราบอก
ก็อันนี้ก็ถือว่าเป็นเคล็ดลับอย่างง่ายนะครับสำหรับคนที่อยากจะออมในกองทุนอาจจะออมในหุ้นก็คือ
ฟังได้เลยหนึ่งถึงห้าข้อนี้นะครับแล้วก็ไม่ได้เป็นเรื่องที่ยากเย็นนักนะครับ
สำหรับนักลงทุนนะครับที่เริ่มที่จะลงทุนนะครับอย่างที่อยากจะแนะนำก็คือ
ก็ขอกลับไปที่คุณมิ้นที่ห้องส่งครับขอบพระคุณมากครับ